นี่เห็นคุณสืบสกุลเล่าถึงรถกระบะของดิฉันก็เป็นรถกระบะค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาขับกระบะเพื่อส่งผักผลไม้
แต่มือไม่ว่างที่จะจับพวงมาลัยนะไม่ว่างเพราะอะไรกินข้าวอยู่
ที่ฝันแต่เหมือนว่ามันจะยิ่งไกลมอง คุณผู้ชม เออคุณสืบสกุลเห็นใจไหมเขาทำงานหนัก ทำไมกิจกรรมเยอะจัง
ไม่มีเวลากินข้าวต้องมากินตอนขับรถแบบนี้เนี่ย ไม่เห็นใจฮะอันตรายมากกว่า
เนี่ยกลัวว่าจะเกิดอันตรายเพราะว่ารถมันวิ่งอยู่แต่เขาไม่จับพวงมาลัยอะ
กินข้าวแบบนี้ผู้ชายคนนี้นะคะเขาขับรถรับจ้างส่งผักผลไม้จากทางภาคใต้เนี่ยมาที่ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมือง
ทำไมอะจอดรถข้างทางพักกินข้าวแค่ห้านาทีสิบนาทีมันจะเป็นอะไร ครับ
มันคงไม่เสียเวลามากเท่าไหร่มั้งแล้วถ้าเกิดว่าขับไปกินไปแบบนี้มือไม่ได้จับพวงมาลัยถ้าเกิดมีรถตัดหน้าหรือต้องเบรกกระทันหันจะทำยังไง
ถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะเสียเวลามากกว่านี้หลายร้อยเท่านะ โอ้ แหม ค่ะ ครับเออน่ากลัวนะฮะ